นี่เรานำเสนอแต่ละเคสเนี่ยให้ดูมันก็หดหูเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนี่คือตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด
นี่เรารายงานมาวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะที่ทะลุหลักหมื่น
แต่จริงคุณผู้ชมหมอเบิร์ตก็บอกเอาไว้นะ
ว่าเนี่ยมันยังไม่ใช่ตัวเลขจริงทั้งหมด
แล้วไม่ได้เอามารวมอยู่ในจำนวนนี้นะคะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดวันนี้เนี่ย
ผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าราย
แล้วก็อยู่ในเรือนจำ สองร้อยสี่สิบห้า ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดราย
คนที่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้ในช่องสีเขียวเนี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รายนะคะ
รวมถึงจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในช่องสีชมพูอ่อน
นี่คือ ห้าแสนสองหมื่น กว่ารายแล้วนะคะ
ทีนี้เราเห็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
แล้วแน่นอนมันส่งผลกระทบไปทุกด้านจริงค่ะ
เขามีการเอาภาพเป็นการสะท้อนภาพคนที่กำลังรอความช่วยเหลือ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความช่วยเหลือเลยคือเอาง่าย
ยังตกค้างอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมเห็นสีแดงที่มันกระพริบกระพริบอยู่นี่ไหมคะ

นี่คือผู้ป่วยที่รอเข้ารับการรักษาแล้วก็ยังไม่มีเตียงเลย
คือหมอแหลปเขียนโพสต์ไว้แบบนี้จะช่วยกันยังไงไหวครับ

และถ้าเข้าไปดูนะไอ้จุดสีแดงนั้นคือจุดที่แสดงพิกัด

ส่วนรายละเอียดที่มันขึ้นแว๊บแบบนั้นนะฮะ
ก็คือรายละเอียดของทั้งผู้ป่วยผู้ติดเชื้อหรือสถานะ
คือคือมันจะมีแบบนี้ข้อมูลออกมาแบบนี้
รับแจ้งเมื่อไหร่สถานะเป็นอย่างไร
สถานะนี้อาจจะถูกช่วยเหลือแล้ว
หรือว่าอาจจะยังรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
และความต้องการของผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือเป็นอย่างไร
รวมถึงที่อยู่บ้านเลขที่อะไรต่างซอยถนนหนทางต่าง
แล้วก็ข้อความที่ทางผู้ขอความช่วยเหลือฝากไว้
อย่างตัวอย่างอย่างนี้นะฮะก็มีข้อความหนึ่งบอกว่า
ลูกสะพ้ายติดเชื้อแล้วอีกหนึ่งคน
เป็นผู้ติดเชื้อยืนยันแล้วและที่บ้านมีคนชราอายุกว่าแปดสิบอีกหนึ่งคน
อาการไม่ค่อยดีแล้วช่วยหน่อยนะฮะที่บ้านเล็กที่นี้ที่เขตยานาวากรุงเทพ
แล้วก็พอขึ้นสถานะถ้าได้รับการช่วยเหลือแล้ว
สถานะจะเป็นสีเขียวเขียนว่าช่วยเหลือแล้ว
แต่บางอันสถานะยังแดงอยู่คือรอการช่วยเหลือรอรถรอเตียงนะฮะ
ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วอันนี้มันมาจากไหน หมอแหลปรวบรวมมาจากไหน
มันเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะอย่างน้อยเนี่ยทางกลุ่มที่เขาสามารถจะช่วยได้
เขาจะได้เข้าไปช่วยเหลือซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ
อันนี้เป็นระบบแผนที่ที่เหมือนกับว่าทำให้รู้ไงว่าผู้ป่วยโควิดอยู่จุดไหนอยู่พิกัดไหนบ้าง
เขาก็พยายามรวบรวมทั้งหมดนะนะรวบรวมการขอความช่วยเหลือผ่านมูลที่ผ่านเพจต่างเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคะคือเอาอย่างน้อยนะคุณพอได้เห็นแบบนี้การประสานการส่งต่อความช่วยเหลือ
มันน่าจะเร็วขึ้นแล้วก็กลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้
คือเขาบอกเขาก็ยังรับสมัครจิตอาสาอยู่นะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีงานส่งคนที่เรารักสู่สวรรค์
ก็คือประสานวัดในกรุงเทพนี่แหละ
สำหรับเอาศพผู้ป่วยโควิดไปเผาตามวัดต่าง
เพราะทั่วกรุงเทพมีอยู่ห้าสิบเก้าวัดเอง
จะดีมากเลยนะคุณนะถ้าหน่วยงานรัฐเอาข้อมูลตรงนี้
หมอแหลปแชร์ออกมาตรงนี้เอาไปเช็คซะหน่อยนะ
ว่าจุดสีแดงทั้งหมดทั้งมวลจุดไหนบ้าง
ที่มีการดำเนินการในการดูแลผู้ป่วยแล้ว

ไม่งั้นถ้าเห็นแบบนี้นะตกอกตกใจว่าเป็นวิกฤตทุกหย่อมย่านะฮะ ใช่ค่ะ

ภาคเอกชนเอ่ยภาคประชาชนเอ่ย

จะช่วยเหลือคนได้เร็วมากเลยนะคะ
ตอนนี้แต่ละเพจเขาพยายามเร่งรวบรวมข้อมูล